ตอนนี้ชาวเน็ตเขาแชร์กันเยอะเลยนะคะ
ต้นตำรับเนี่ยแชร์มาจากเฟซบุ๊คของบังสันบางเวลาค่ะ
เป็นภาพของปลาแป้นเนี่ยตายเกลือนหาดเลยนะคะ
เกาะนาคาใหญ่ที่ทะลางภูเก็ต
ทีนี้ชาวบ้านพอเห็นภาพเนี่ยโอ๊ยมันเยอะมากอะคุณ
ภาพฝันร้ายมันกลับมาอีกแล้วค่ะ
จินตนาการไปต่างนานาเอ๊ะมันจะเกิดภัยพิบัติหรือเปล่า
ที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณบ่งบอกอะไรหรือไม่
ใช่เพราะว่าปลามันมาลอยแพ้ตายแบบนี้
มันจะเกิดเหตุการณ์ทะเลคลั่งซึนามิเหมือนปีสี่เจ็ดหรือเปล่า
ล่าสุดค่ะมีคำชี้แจงจากประมงจังหวัดภูเก็ตออกมานะคะ
คุณสิริพงศ์พนาสนค่ะบอกว่า
ปลาที่เห็นเนี่ยเป็นปลาแป้นมันติดอวนล้อมของเรือประมง
ที่ออกไปจับปลากระตักหรือชาวบ้านเรียกว่าปลาชิงช่าง
แล้วก็ได้ปลาแป้นฝูงใหญ่ติดอวนขึ้นเรือมาด้วย
แต่ชาวประมงเขาไม่ต้องการปลาแป้น
ก็เลยทิ้งปลาแป้นลงสู่ทะเลทำให้ปลามันตายเกลื่อนทะเล
จนกระทั่งถูกคลื่นซัดกลับมาเกยฝั่งที่บริเวณหาดเกาะนาคาใหญ่
ไม่ใช่ดอกจันทร์นะคะไม่ใช่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
สัญญาณเตือนภัยแต่อย่างใดค่ะ
เพราะฉะนั้นชาวภูเก็ตชาวจังหวัดที่ติดทะเลอันดามัน
พี่น้องฝั่งนั้นท่านสบายใจได้นะคะ
ไม่ใช่ปรากฏการณ์ธรรมชาติหรือภัยพิบัติใด
แต่เป็นเพราะชาวประมงเขาเอาปลาไปเททิ้ง
แล้วถูกตีกลับเข้าฝั่งแค่นั้นเองนะครับ